สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญพาคุณผู้ชมมาพบกับการแสดงละครเวทีที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
เป็นการร่วมมือการทำงานระหว่างคนไทยแล้วก็ต่างชาติ มาเปิดการแสดงที่เมืองไทยให้เราได้ดูกันนะคะ
แล้ววันนี้ผู้จัดค่ะรวมถึงนักแสดงนำก็มานั่งพูดคุยกับเราแล้วนะคะ
ไปถามรายละเอียดกับเขากันสักหน่อยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ

ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลยได้ไหมคะ ก็แน่นอนพี่ฮิวโก้
พี่ฮูโก้แนะนำอีกสองท่านให้เราได้ดูหน่อย
นี้น้องไมล่านะครับ รับบทเป็นลูซี่

ผู้จัดแล้วก็นักแสดงในคณะด้วยครับ
ขวัญขอเริ่มถามคุณพอก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ทำไมถึงเลือกเมืองไทยในการแสดงเป็นที่แรกเลยในเอเชีย

และฉันคิดว่ามีความต้องการภารกิจสำหรับภารกิจที่สุดที่สุด
Well, a wonderful theatre right in the heart of Bangkok. แล้วขวัญขอถ
และนี่คือความสำคัญที่ต้องมีในการเปลี่ยนเป็นภาพภายในทางที่เราอยากประดูก
ตอนแรกก็ไม่กล้าทำก็ตอบไปว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นนักแสดง อาอาชีพหลักเราไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะ
ถึงเราจะผ่านการแสดงละครโทรทัศน์กับหนังภาพยนตร์แต่ว่าละครเวทีไม่ไม่เคยเลย
แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า คนเราอะถ้าเป็นศิลปินเนี่ยควรจะท้าทายตัวเองแล้วทำอะไรใหม่ ๆ บ้าง

เลยพอเขาพูดอย่างนี้มันก็แบบเราจะตอบว่ายังไงอ๋อพอดีผม ไม่กล้าครับ มันก็ไม่ก็ ไม่ได้ มันก็ไม่ได้
เลยก็ต้องบอกว่าได้มา
ห้องซ้อมนี้ เพราะว่าเรามีเวลาซ้อมกัน หก อาทิตย์ เพราะฉะนั้นอะไรที่

ยันการเหยียบยันการเดินเคลื่อนไหวหายใจเข้าหายใจออก

จุดศูนย์กลางของร่างกายควรจะอยู่ตรงไหน
อะไรอย่างนี้เลยเลยในเมื่อเขาละเอียดขนาดนั้น
อะไรที่เราเตรียมตัวมา ล่วงหน้านี้ก็ไม่ค่อยมี

สำหรับเมล่าเมล่าก็ไม่ได้เป็นนักแสดงอยู่แล้วค่ะ
สาม ปีก่อนอะไร นี้ใช่ไหม ใช่ เล่าบรรยากาศในการ casting ให้หน่อยได้ไหมไมล่า ค่ะ
แล้วก็แบบงงว่าเห็นอะไรในตัวเราเหรอ
เราก็แบบไม่ค่อยแบบแสดงอะไรขนาดนั้นเป็นแค่นักร้องใช่ไหม
แล้วก็เบลล่าก็เป็นคนที่อยากท้าทายตัวเอง
แล้วก็ลองทำอะไรที่ไม่ใช่การร้องเพลงเหมือนกัน
แล้วก็เมล่าก็อยากแสดงอยู่แล้วก็เลยยอม Time is a
ไมล่าเองรับบทอะไรคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
เมล่าก็รับบทเป็นลูซี่ค่ะ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งในเรื่องนี้
มีผู้หญิงอยู่สองคนก็คือลูซี่กับมีน่าที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เบลล่าก็เป็นลูซี่ก็เป็นคนแรกที่โดน แดร็กคูล่ากัดใช่ไหมคะก็ เฮ้ ว้าว

ใช่จริงๆเขาอายุใกล้ลูกชายผมมากกว่าผม

สิบสาม ปี โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว

ไม่ไม่ต้องนับ

เขาอยู่มาหลายปีแล้วไง ร้อยร้อยพันพัน อืม เป็นเป็นร้อยร้อยเกือบพันปี
แน่นอนคนพูดถึงเยอะเหลือเกินในฉากอีโรติก
ซึ่งคุณพอจะนำเสนอยังไงให้ฉากอีโรติกเนี่ย
มันไม่สะเทือนใจคนดู คนไทยก็ค่อนข้างที่เซนซิทีฟเรื่องนี้
เขาคือถูกกับทิหรือสังเกตนั่นโดยเคยหาเป็นของสองหญิงผู้กลาง
นั่นคือคุณของเรื่องดังนั่นก็คือทางเล่น
เราอยากให้ผู้ชมรู้สึกยังไงถึงร้ายตกนั้นสิ่งที่เราจะพูดถูกด้วยค่ะ
ว่าเขาจะมาเกี่ยวกับทางหลังที่มีผู้หญิงในห้องของเกิด
ที่จะเป็นห้องที่จะเป็นโลกที่
และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนกลัวเกลียด
ละครเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ สนุกสนานแล้วก็น่าสนใจนะคะ

เชิญชวนผู้ชมทางบ้านหน่อยนะคะ
ให้มาดูการแสดงละครเวทีเรื่องนี้
มันเป็นไง ถามพี่ฮิวโก้บ้างคาดหวังอะไรไหมกับการแสดง
ละครเวทีเรื่องแรก นอกจากรางวัล
ต่างๆใช่ไหมครับ โอ้โห มา

มาดูเยอะๆ ผมคาดหวัง

เพราะว่าในฐานะนักดนตรีการเล่นในโรงละครที่เต็ม
มันดีกว่าเล่นในโรงละครที่ไม่เต็ม

เพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วก็แค่
หวังว่าทุก คนมาดู ค่ะ ถึงวันที่ หก ค่ะ ก็มา ชมได้ตั้งแต่วัน ที่ สิบสอง กุมภาถึง
การแสดงจะมีกี่รอบยังไง บ้างคะ ยี่สิบเก้า

วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักแสดงนำค่ะ
รวมถึงนะคะผู้จัดด้วยคุณพอ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ